คุณผู้ชมพูดคุยกับเราผ่านไลน์กันเข้ามาเหมือนกันนะคะ

บอกว่าเชียงใหม่ร้อนระยองร้อนมากลาดพร้าวร้อนมาก
แต่ว่าวันนี้นะคะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยังมีโอกาสฝนตกลงมาเช่นเดียวกันนะคะ
เราก็อยากให้ฝนตกลงมาทั้งเรื่องของคลายร้อน
ส่วนเรื่องของชิมช็อปใช้คุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันเลยค่ะ

อยากให้ขยายเพราะว่าลงไม่ทันสักทีเลย
เออแสดงความคิดเห็นได้อยู่นะคะ
ส่วนช่วงนี้มาดูใหญ่เจอใหญ่กันหน่อยคุณผู้ชม
โชเฟอร์รถทัวร์กับโชเฟอร์รถสิบแปดล้อ
เขาบอกว่ารถสิบแปดล้อพยายามจะตบรถทัวร์ให้ลงข้างทาง
แล้วมีผู้โดยสารอยู่ด้วยเอาดูค่ะ
ฝ่ายน้ำเงินซีกซ้ายคือนายสิทธิชัยอนัญญรัฐอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นคนขับรถทัวร์สายเชียงใหม่กรุงเทพ
ฝ่ายแดงคือฝั่งขวานายอัธพลหมั่นคงคำ
อายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับรถสิบแปดล้อ
คุณผู้ชมเอาง่ายเลย

เขาบอกว่ารถทัวร์เนี่ยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
บอกว่าโดนรถสิบแปดล้อพยายามจะปาดหน้า
แล้วรถสิบแปดล้อจะตบรถทัวร์ลงข้างทาง

ทีนี้โชเฟอร์รถทัวร์กลัวจะเกิดอันตรายไงเลย

พอตำรวจเรียกทั้งคู่มาคุยกันเนี่ย
ฝั่งรถสิบแปดล้อก็เถียงผมไม่ได้ปาดจะแซงนะ
แต่ว่าถนนมาบังคับให้ต้องเปลี่ยนรถ

ขับรถไม่มีน้ำใจตบไฟสูงใส่ผมทำไม
เรื่องราวมันก็บานปลายมาเถียงกันอยู่

ท้ายที่สุดตำรวจโรงพักเมืองตากก็มาสงบศึก
อ้าวรถใหญ่ทั้งคู่นิดหน่อยอภัยกันนะ
แค่เรื่องเข้าใจผิดเองจับมือจับมือ
ถ้าไม่จับมือนี่เดี๋ยวผมจะเรียกไปเสียค่าปรับนะ
ท้ายที่สุดจับมือกันไม่ได้เสียค่าปรับอะไรนะคะ
จับมือแล้วก็มีรอยยิ้มอ่อนบนใบหน้า